เอางี้ดีกว่าใครใครแพ้โดนตบหน้าดีกว่า

ราคาอยู่ที่ ห้าสิบห้าแพงกว่า
และคุณก็คือผู้โชคดีที่จะโดนตบค่ะ
เราเตรียมคนตบไปแล้วมาค่ะ

โอ้ตีซะเยลไม่ทำงานเลยอะ

เดี๋ยวว่าเรียกเรียกแสก
องอะต้นลองอะ อ่ามามา มามา ครับ อ่า ถอดเสื้อออกเลยต้น โอเคไม่ เจ็บถกไว้ถกไว้ โอ้โห ให้กล้องเห็นเลย ให้กล้องเห็นเลย ให้กล้องเห็นเลย เออ เออ เป็นไง เป็นไงต้นเจ็บ ไหม นะ บอกแล้วเจ็บ เลย เออไม่เจ็บ

เนี่ยมึนเนี่ย มึนเนี่ย

เหรอ ผมเนี่ย

รับเงินสะสมไปแล้วค่ะในข้อที่สอง สี่พัน บาท

ต่อไปค่ะตัวเงินเพิ่มขึ้นค่ะ
มีมูลค่าเพิ่มเป็น แปดพัน บาท
คุณคำถามเหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะคุณต้นคุณตี
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
อ้าวมาเร็วมาเร็วมา เร็ว มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมีอะไรมาให้ ทายอีกแล้ว โอ้ย

บอกได้คำเดียว แนบแนบเลยแนบเลย

หลังไม่ถึงพื้นแบบนี้แสดงว่า feel ดี

Feel ดีแบบนี้ก็ต้องมีของดีๆมาให้

คือผลิตภัณฑ์เนยผสมชนิดเค็มนะฮะ
แผ่นครับผมเหมาะสำหรับการทำแซนด์วิชนี่กระไร

เบอร์เกอร์ก็ได้

นครเหรอคะ เนยแท้ อาลาวลี่ชนิดเค็ม
อ่า สูตรผสมจากออสเตรเลีย

สองร้อยยี่สิบเจ็ดกรัม ถูกต้อง
บอกว่าทำเบเกอรี่ก็แจ๋วไปเลยนะอร่อยใช่

แล้วนี่นำเข้าจากออสเตรเลีย ใช่

ดงว่าแพงกว่าของผมเพราะผมถูกกว่า เฮ้ย

ไม่รู้ล่ะแต่ทั้งสามแบบนี้

ผลิตภัณฑ์จากอารารี่ทั้งสามชิ้นนี้
ชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะ
ตีครับตีครับ นี่นี่นี่ อีกแล้วเหรอครับ

แต่ละแบบแตกต่างกันไป
จริงผมชอบกิน ทั้ง ทั้งเนยทั้งชีสทั้งหมดเลย

เนี่ย อันนี้แหละคือข้อเสียเปรียบ อันนี้

เป็นแบบ healthy healthy ใช healthy ครั่ บ
นี่เป็นชีส อ ม เป็น ชีสื
แต่จริงๆชีสราคาแพงนะฮะ ค่ะอันที่สามค่ะ
เป็นราวรี่ชนิดเค็มค่ะสองร้อยยี่สิบเจ็ดกรัม
อันนี้อันนี้เป็นเนยแท้
สงสัยจะต้องตัวช่วยแล้วแหละ เราว่านะ เออ อ่าคุณเอางี้ไหม
เดี๋ยวเราเปิดเพลงให้เพื่อความรีแลกซ์ของคุณทั้งคู่ใจ

เพลงมา ว้าว คนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ

จักแร้ฮะขอโทษไม่ได้อาบน้ำมาสองสามวันแล้ว
นะเอาล่ะในเมื่อคุณรู้สึกดีแล้ว
คุณ คุณต้องตอบแล้ว
ถ้าไม่มั่นใจตัวช่วยตัวสุดท้ายของคุณยังมี
คือตอบได้สองครั้ง ไม่ลังเลครับผมจัดไปเลยครับ
นี่ คุณ
คุณใช้ตัวช่วยแล้วคุณต้องเลือกค่ะระหว่างเนยซีโร่เนยแท้ชนิดเค็ม
ชนิดนี้คุณจะเลือกชนิดไหน

กับสามเอาล่ะเลือกแล้วค่ะ สอง กับสามค่ะ คิดว่านี้แพงสุด
เป๊กจะเปิดอันที่สองที่คุณเลือกก่อนค่ะ

ไม่ได้เพราะนี่มันศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็น ชีสจากอราวรีราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบสองบาท
นี่คือชิ้นที่คุณคิดว่าถูกที่สุด
และอีกชิ้นหนึ่งในโอกาสของคุณ

จากอราวรีราคาอยู่ที่
อเจมส์บาทนี่คือ๒ชิ้นที่คุณเลือกหรือชิ้นสุดท้าย
สำหรับเนยซีโร่ชิ้นที่หนึ่งต้องแพงกว่าทั้งสองชิ้นที่คุณเลือกไว้
นั่นคือต้องแพงกว่า เจ็ดสิบ สอง และ เนยซีโร่จากอารารีราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง

เสียตัวช่วยแล้วจะเสียเงินไหม
เนยกิโร่ราคาอยู่ที่
เห็นไหมเป็นลูกน้องก็อย่างนี้นั่งสบายไม่ต้องทำอะไร
ขอโทษครับเจ๊ เออ

เฮ้ยนัท ดูสิไม่เหมือนนครดู

ผมเพิ่งพับนะมาลื้อทำไมเนี่ย
มาต่อยแว่นผุบเลย หาเศษตังค์
แล้วอมยังไงปล่อยให้หล่นออกจากปาก

กูยังไม่ตายจะมาลวกได้ยังไง

นี่ ผีอะไรจะสวยขนาดนี้
จะเอาเศษตังค์ไปทำอะไร อ้าวคนบ้านนอกไง

คนอำเภออะไร อ๋อปทุมจ้ะ

ราชบุรี

เอาเศษตังค์ไปก็จะไปนั่งรถนั่นแหละ

นี่มาจากบ้านนอกอะเก็บเงินเก็บทองนะ

อย่างเจเนี่ยบอกเลยว่าไม่เคยนั่งเลยรถเมย์อะ

ขับรถเก๋งก็ดิ เปล่าตอนขึ้นคนมันเต็มต้องยืนตลอดเลย เนี่ย
ขึ้นรถเมล์สายไหนกันบ้างอะ ใคร

สี่ เอ้ยเอ้ยบ้าเหรอสายสี่มันไม่ผ่านบ้านผม

แล้วตกลงรถเมล์ราคาเดียวตลอดสาย
มา

จะไปรู้ได้ไงล่ะคะ คุณผู้ชมรู้ไหมคะ

ใครรู้บ้างว่าค่าบริการรถประจำทางโดยสารสาธารณะราคาเดียวตลอด
รถเอกชนร่วมบริการ
รถขอสมกครีมแดง
รถขอสมกขาวน้ำเงิน
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ
แกงป่วนด้วนราคาวันนี้

ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
และตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด

ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อ
ผู้ได้รับรางวัลทุกวันเวลา สิบเก้านาฬิกา
เป็นไรอะ ผมอกหักครับ

คิดดูฝ่ายน้องเลย น้อง พี่คิดดูพี่ ครับพี่
กินอยู่นะ น้อง ที่ ใจนะ อะไร อะไร

ครับพี่
ครับพี่